ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ปลาอะไรเอ่ยน่ารักที่สุดคะ ไม่ใช่ค่ะ ปรากฏว่าเป็นแอลอะ
ปรากฏว่าเป็นกรรมการทุกๆท่านค่ะ พี่โตหล่อไหม หล่อค่ะ
เมื่อกี้เจอกันยังเรียกพี่ไอซ์อยู่เลยครับแอล เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนคนดีของอาย คงไว้ได้
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ ทีมลูกครึ่งอีสานใต้
ต่างก็พกพากำลังใจจากครอบครัว
และซ้อมร้องเพลงกันอย่างเต็มที่ด้วยความหวังที่จะคว้าชัยชนะมา
เพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนหนังตะลุงให้เด็กๆในชุมชนให้มีรายได้พิเศษมาช่วยเหลือครอบครัว
จริงความตั้งใจนี้เพื่อ
โครงการแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลง
มูลนิธิกระจกเงาในชื่อกิจกรรม
ชิ้นนี้พี่ช่วยน้อง
เพื่อซื้อชุดนักเรียนและเครื่องแบบนักเรียน
ให้กับโรงเรียนขนาดเล็กสองร้อยแห่งทั่วประเทศ
รวม แปดพัน ชุด
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เกิดหน้า

สร้างความชื่นมื้นให้กับทีมสามแนวแจ๋วจริง
ด้วยการนำคะแนนแรกมาให้ทีม
ทำให้ตอนนี้คะแนนของทั้งสองทีมเป็นสามต่อหนึ่ง
ยกที่ห้าวันนี้น้องอิดจะนำเพลงอีสานมาสู้กับเพลงป๊อปจากน้องแอล
ใครจะคว้าคะแนนยกนี้ต้องมาเชียร์กันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีมีน้ำใจนะครับมีความสามารถนะครับที่มาสู้เพื่อบ้านเกิด
ทีมที่ชนะเลิศครับสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึงหนึ่งแสนบาท
สวัสดีครับคุณแม่แม่มายังไงครับ

เพื่อนแม่ลงแข่งขันเหรอครับ

มีเจ้าของค่ายเพลงติดต่อเอย่าค่ะทำเพลง

ใช่ค่ะโปรโมทได้ไหมคะ

อยากไปโรงเรียนค่ะ

รอบที่หนึ่งยกที่ห้านะครับ
น้องอิดนะครับเลือกเพลงกลับคำสาลานะครับ

ผมมักเพลงลูกทุ่งครับ โดยเฉพาะเพลงอีสานครับ
เขาแนวกับคนจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างผมเลยครับ
เอ้ยน้องแอลนะครับ
เลือกเพลงซ่อนกลิ่นของพี่ปามี่นะครับ

เพราะว่าหนูชอบภาษาที่สละสลวยของเพลงนี้ค่ะ

ทางหนึ่งมาในแนวอีสานแล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับ

พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วลุยไป เย้ ก่อนที่น้องจะ

ว่าดีใจมากที่ได้เจอคณะกรรมการทั้งสาม
ท่านโดยเฉพาะน้องอิดอยากมา
ยกกำลังซ่าแล้วก็เจอพี่หอยตลกฮาดีครับผมก็เลยอยากมา
เหมือนกันไหม หล่อกว่าในทีวีครับ โอ้ หนูแล้วลูกน้องแอลล่ะ อยากเจอพี่ตั๊กมากที่สุดค่ะ เว้ยทำไมอยากเจอพี่ตั๊กอะครับ

ในทีวีสวยดูตัวจริงเป็นไงคะ
สวยกว่าที่ในทีวีอีกค่ะ จริง

สวยกว่าที่ในทีวี สวยกว่าที่ในทีวีอีกค่ะ

เมื่อกี้เจอกันยังเรียกพี่ไอซ์อยู่เลยครับแอล

เพราะว่าเขามีคำถามหลายคำถามมาก
ที่อยากจะมาถามกับคณะกรรมการครับ

หนูจะถามพี่ตั๊กว่า มันอะไรเอ่ยอืม
ด้านในเป็นสีขาวด้านนอกเป็นสีเขียว

มันคือแตงโม มันมีจริงไหมอะ อ้าว ไม่ใช่ค่ะ ไม่มี ละเล่นละเล่นมีมีมี มันคือ

นาวค่ะ เออเว้ย ข้างนอกเป็นสีเขียว เดี๋ยวเอางี้พวกเราช่วยกันคิดได้ไหมล่ะลูกเงี้ย เออเออ ได้ค่ะ ปลาอะไรเอ่ยยาวที่สุดคะ ปลายาวเหรอ ปลาไหล ปลาไหลไม่ยาว ปลาอะไรยาวที่สุด
ปรากฏว่าเป็นรถไฟ ปาอะไรฮะ ปาลีนา ไม่ใช่ค่ะ ยอม ยอม ยอมยอม ปาเจ ราจาริยา หอนเต คุณนุ โอ้จะเพราะเลย เออ
เอาเอาเพลงนี้ประกวดเลยลูกเอาเพลงนี้ประกวด อูทายไม่ถูกเลยอะ ต่อไปหนูขออีกข้อนะคะ
เอาขออีกข้อหนึ่ง เอาถามเลย ข้อเดียวข้อเดียว ปลาอะไรเอ่ยน่ารักที่สุดคะ
ปลาอะไรน่ารัก ปรากฏว่าเป็นแอลอะ ไม่ใช่ค่ะ ปรากฏว่าเป็นกรรมการทุกๆท่านค่ะ
เอาคะแนนไปเลยลูกไป อยู่เป็นอะ อะน้องอิดน้องอิดบ้าง ปลาอะไรปากเล็กครับ

หายแกปลาไหมกูเกลียดปลาจริงเลย

ปลาดุกปลาดุกอุย ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั๊กพูดว่าอะไรนะครับ

อิดกวนมาก อะเอาอีกเอา

ไม่ใช่ โอ้ย

คำตอบคือปลาร้าครับว่าแล้ว

มันใหญ่กว่าปลากระป๋องเปิดฝาตรงไหน
ปลากระป๋องยังเล็กไปครับ
เออพี่พี่รู้สึกเครียดแล้วนะเอาตรง อะมาตั้งถามมา

ซ้ายมือเป็นเหวขวามือเป็นโรงฆ่าสัตว์

จะถามอิดว่าหมามันจะไปทางไหนลูก
ไปทางหลังครับ หืม

ป้าตั๊กไม่รู้เพราะมันเรื่องของหมาคนไม่เกี่ยวลูก
ปลาอะไรพี่ตั๊กโกรธ

ยังไม่เริ่ม
มาบอ

ในยกนี้นะครับจะเป็นศึกลูกทุ่งสำเนียงอีสาน

จบไปแล้วกับมุกอะไรเอ่ย

สนุกและผ่อนคลายก่อนการแข่งขัน
ช่วงหน้าแฟนเพลงลูกทุ่งอีสาน
ต้องรีบมานั่งหน้าจอเชียร์น้องอิดกันนะครับ
เก็บเอาไว้ก่อน

สากรคนดีของ

แต่กี้แต่ก่อนฮักกันส่ำใด

อยากให้ร้องของมูธ

ซ่า

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังบทเพลงเพราะจากน้องอิดในบทเพลง

คำสั้นที่ความยาวมันบ่ถึงนาที
อาจทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ
ใจเย็นไว้สาเว้าหยังออกมาหูโตบ่นอ
เรื่องมื้อนี้อ้ายสิบ่คิดต่อแค่อยากขอให้เห็นแก่ฮักเฮา
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนคนดีของอาย
แต่กี้แต่ก่อนฮักกันส่ำใด อยากให้ลองตรองดูจักคราว
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
ซึ่งไว้สากรอย่าด่วนอย่าฟ้า
บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า
อ้ายขอให้เจ้ากับคำสาลา
คำสั้นที่ความหมายมันรุนแรงเกินไป
มันสะเทือนฮอดหัวใจอ้าย เก็บเอาไว้เศร้าเว้าเด้อลา
อยู่กันมาดนต้องมีสักคนที่มีปัญหา
ผิดใจกันก็เรื่องธรรมดา อย่าถือสาให้มันเป็นเรื่องราว
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สากอนคนดีของอาย
แต่กี้แต่ก่อนฮักกันส่ำใด อยากให้ลองตรองดูจักคราว
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนซึ่งไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าเฝ้า
บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า
อายขอให้เจ้ากับคำสา ลา

ว้าเด้อลา อยู่กันมาดนต้องมีสักคนที่มีปัญหา
ผิดใจกันก็เรื่องธรรมดาอย่าถือสาให้มันเป็นเรื่องราว
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สากอนคนดีของอาย
แต่กี้แต่ก่อนฮักกันส่ำใด อยากให้ลองตรองดูจักคราว
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนซึ่งไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฝ่า
บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า อ้ายขอให้เจ้ากับคำสา ลา
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
ซึ่งไว้สากรคนดีของอาย
แต่กี้แต่ก่อนฮักกันส่ำใด อยากให้ลองตรองดูจักคราว
เก็บเอาไว้ก่อน
มาลากรซึ่งวิสากร
อย่าด่วนอย่าฝ่า

คือเก่าให้เป็นคือเก่า อ้าย

เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนให้เป็นคือเก่าไอขอให้เจ้ากัน
กับคำ

แต่คนที่นั่งภูมิใจนะนุ่น
คุณยายนะตบมือนะนี่
แก้มนี่สั่นกระเพื่อมกระเพื่อมเลยอะ

ยังไม่ได้ยินเสียงเลยเป็นไงบ้างครับ

คุณตาข้างหลังตัวอะไรอะ
หลานสาวเขา ทำไม

มีหลายลูกนะที่ป้าตั๊กชอบอะ
โดยเฉพาะลูกทิ้งท้ายชอบมากเลยนะ
ไอ้คอยเจ้ากับคำสาลา
กับคำสา ลา แต่ไอ้ตรงเนี้ยป้าตั๊กอยากได้นิดนึงอะ
อย่าด่วนอย่าฟ้าว อย่าเพิ่งลงดิลูกเนาะมันจริงมัน

ตั๊กชอบมากเลยวันนี้เก่งมากจ้ะลูก
อิดสามารถดึงเราเข้าไปอยู่ในเพลงได้นะครับ
แต่เขาก็ยังอยู่กับเพลงอยู่ได้ตลอด
แล้วก็ชื่นชอบการเอื้อน

ฝากไว้เหมือนเดิมก็คือพอเพลงมันวนฮุกเยอะๆเนี่ย
เราได้ยินฮุกประมาณเมื่อกี้ ห้ารอบอะ
ถ้าอิดสามารถวางไล่ลำดับความแรงได้แต่ละฮุก
คือฮุกหลังๆมันก็จะได้ยิ่งขยี้อีกยิ่งเจ็บขึ้นไปยิ่งเจ็บขึ้นไปอีก

ขอบคุณครับพี่โต

คือเราเราร้องดีมากผมอยากจะสบตาว่า
อิดคิดอะไรจะสื่อสารอะไร

ลองลองร้อง เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
ซึ่งวิสากรคนดีของอาย ตะกี้
กี้คือคือพยายามหลบตายอยู่ตลอดเวลา
แต่เสียงนี่ไม่มีปัญหาเลยนะสมมุติสมมุติร้องร้องท่อนฮุกมา
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
เสียงไว้สากรคนดีของอาย
แต่กี้แต่ก่อนฮักกันส่ำใด
อยากให้ลองลองดู
อะไรคุณเห็นผมเป็นตัวเงินตัวทองเหรอครับ

คนที่ร้องเพลงอะแค่นั้นเอง

นะลูก
ของดีหายห่วงเชียบ
เพลงลูกทุ่งอีสานคือทางของน้องอิดโดยแท้
ช่วงหน้าสาวน้อยสุดมั่นน้องแอล
จะมาในเพลงพี่ปามี่มาช่วยกันเชียร์น้องด้วยนะครับ
เพลงนี้บอกได้เลยว่าคล้ายๆลุลา

ไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สากอนคนดีของอา
และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องแอลนะครับ
ที่มากับเพลงซ่อนกลิ่นนะครับของพี่ปามี่ครับผม

พวกเราสองคนมั่นใจในตัว L

ผลงานเขาก็ทำไว้ดีพอสมควรเลยนะลูกนะ

จากน้องแอลครับ
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจ
คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป
ตรึงติดชิดดวงใจยังหอมรังจวนชวนให้ฝัน
เคยแอบนับเคียงกายอิงแอบไม่รู้ใคร
ใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหาย
ซ่อนแก้วไว้ข้างในตรงสุดลึกดวงใจถนอม
เธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา
ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา
ซ่อนเธอไว้ในใจ
เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมบานเหลือเกินใคร
หอมเกินหักห้ามใจ ทุกคราวต้องหวั่นไหว
ร้อยเก็บเจ้ามาลัยเธอเธอไว้ในใจ
เพื่อคงกลิ่นหอมไว้อยู่นั้น
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา
ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา
ซ่อนเธอไว้ในใจ
อืม อืม อืม
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา
ซ่อนเธอไว้ในใจ
เคยแอบแนบเคียงกาย
ซ่อนเธอไว้ในใจ

ทิ้ง

ที่ไม่เคยหวนมา

นี่เสียงเป็นเอกลักษณ์มากเลย

ถามคุณแม่ดีกว่าคุณพ่อคงไม่อยากจะพูดใช่ไหม คุณ
พ่ออยากคุยกับผมไหม คุณพ่อ อยากฟังเสียงพ่อ ครับ
ก็ได้ยินแล้วนะฮะ ลูกร้องเป็นไงพ่อพูดสักนิด ก็ร้องดีใช้ได้ครับ ทำไมทองมันจะร่วงจากปาก
หรือไงพ่อจ๋า คุยกับแม่ก็ได้แม่จ๋าเป็นไงบ้างกับบทเพลงที่ลูกนำเสนอไปซ่อนกลิ่นครับ
เก่งมากลูก เยี่ยมเยี่ยม
เอาล่ะหนูน้อยเป็นยังไงบ้างลูกลูกอิด
ก็เสียงดีนะครับแต่ให้ดูแลเรื่องเสียงหน่อยครับเสียงมันแหบ

อิดอิดดูแลตัวเองด้วย

มีมีนั่นหน่อยใช่ไหมลูกมีแบบเหมือนนั่นหน่อย เสลดเสลด
แต่ว่ามันกลับกลายเป็นเสน่ห์ไปนะไม่รู้ว่าสำหรับป้าตักนะ

อารมณ์เพลงแอลก็ดีขึ้นจากคราวที่แล้วเห็นไหม
เนี่ยคราวนี้พาป้าตั๊กเข้าไปอยู่ในเพลงด้วยเลย
อะไรประมาณอย่างนี้แบบชอบอะทั้งหมดเลยปะตั๊กชอบหมดเลย
ไม่มีอะไรติเลย ค่ะ

เพลงนี้บอกได้เลยว่าต้องมีพลังต้องค่อนข้างที่จะลม

เพราะว่าเสียงมันจะผสมกับเสียงลมไปด้วย

เพราะฉะนั้นลมต้องเยอะมากโอ้โห
ถือว่าฝึกฝนมาดีเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเสียงผสมลมอย่างนี้มันมันจะเป็นเอกลักษณ์
แล้วก็ฟังแล้วดูเพลินฟังแล้วร่องลอยไปเลย
แล้วเพลงนี้พี่คิดว่าแอลตั้งใจนะที่ใช้เสียงที่มันค่อนข้างแหบลม
เพื่อมันเป็นมันสร้างบรรยากาศของเพลงนี้

แล้วก็เวลาขึ้นเนี่ยอาจจะต้องเอาให้โน้ตชัวร์แค่นั้นเองครับ
อยู่นะครับมาเอาใจช่วยน้องกันครับ สู้ ใครใครเป็นยังไงครับ เอาเหรอครับ บอกเลยว่า น้องทั้งสองคนร้องได้ดีครับมีพื้นฐานแล้วก็เทคนิคใน เป็นยังไงบ้างกับ ยกนี้เนี่ยสองคนเนี้ย อ้าวที่เราฟังเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนเนี่ย
ร้องนะครับผมแต่ว่ามันขาดเรื่องอารมณ์นิดนึงปรับปรุงก็ได้ เชียบ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับตอนนี้คณะกรรมการทั้งสามท่านต้องลงคะแนนแล้วครับว่าใน
รอบที่หนึ่งยกที่ห้านี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะลูกครึ่งอีสานใต้นะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน และ สาม
แนวแจ๋วจริงมีคะแนนสะสมอยู่ที่หนึ่งคะแนน รอบที่หนึ่งยกที่ห้าทีมที่ชนะ
คือทีม สามแนวแจ๋วจริงเป็นฝ่ายชนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สามแนวแจ๋วจริง มีคะแนนสะสมเพิ่มอีกหนึ่งคะแนนเป็นสองคะแนน
และ ลูกครึ่งอีสานใต้มีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
ตามกันมาแล้วครับแอลรู้สึกยังไงลูก
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่เราขึ้นมาบนเวทีเราพลาด
พลาดค่ะครั้งนี้หนูก็เลยไปฝึกซ้อมให้เต็มที่แล้วหนูก็เลยจะมาร้องให้ดีที่สุดค่ะ

ก็ไม่เป็นไรครับ ทีมนั้นก็ไม่ได้ชนะเรื่อยไปครับ ก็ยังมีทีมผมที่ต้องชนะอยู่ครับ เออ
ขอโทษนะครับ อันนี้มาแนวเครียดแค้นฮะ
มั่นแม่ มุ่ง มั่น อ๋อ มุ่งมั่น ขอโทษใช้คำผิด
นี่เราจบศึกในยกที่ห้าไปแล้วยกต่อไปคือยกที่หกครับ
ไม่รู้ว่าใครจะเจอกับใครแล้วก็จะมาโค้นกันด้วยเพลงอะไรนะครับ
เพราะฉะนั้นช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ยกหน้ากับร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องแอลร้องเพลงซ่อนกลิ่นได้เข้าถึงอารมณ์จนทำให้กรรมการ
ต้องมอบคะแนนในยกนี้ให้ทำให้ทีมสามแนวแจ๋วจริงตีตื้นขึ้นมาเป็นสองต่อสามแล้วครับ

ก็ดีใจกับทีมของสามแนวเจ๋วจริงด้วยนะที่ได้เพิ่มคะแนนอีกหนึ่งคะแนนอะ
ก็บอกแล้วว่าทีมเราไม่เคยออมมือให้ใคร
ระวังยกหน้าให้ดีนะ จะตีเสมอให้ได้เลย

อาจารย์ใหญ่ครับท่านครับเชิญครับ แล้ว เอาอาจารย์ใหญ่ยังไม่ตายเหรอครับ หนึ่งสองสาม
โอ้โห คุณครูเกลียดปากแองจี้

ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
น้ำกับไฟถ้าใกล้กันได้ก็ดี
จะเก็บอ้ายไว้ในทุกหยดน้ำ

อย่างเธอกับฉันนั้นมีจริง

คอยขัดกันทุกทีเลยไป